พนักงานร้านสะดวกซื้อคนหนึ่งค่ะ
อาจจะมีเวลาช่วงว่างที่แบบคนมาอุดหนุนน้อย

เธอก็เลยลุกขึ้นเต้นคลายความเครียด
แต่เต้นแบบไหนเนี่ยต้องไปดูเลยค่ะ

น้องอาจจะเป็นแดนเซอร์เก่า
ใช่ ขึ้นมาโชว์ลีลาโยกย้ายสายเอวแบบนี้
แต่มันอาจจะผิดที่ผิดทางไงคุณ

คือลีลาการเต้นไม่มีใครว่านะนะคะ
แต่ว่าจุดที่เธอขึ้นไปเต้นเนี่ยสิ
ก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ

ชาวเน็ตดูคลิปแล้วค่ะวิพักษ์วิจารณ์
แต่อาจจะดับในหน้าที่การงานก็ได้
ก็อดห่วงไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าต้นสังกัดเขาจะว่ายังไงนะคะ นั่นน่ะสิ
ทีนี้ล่าสุดค่ะก็เลยมีคำชี้แจง
จากทางสำนักบริหารการสื่อสารองค์กรของ เซเว่น อีเลฟ
ออกหนังสือชี้แจงถึงเรื่องนี้แล้วบอกว่า
บริษัทได้เข้าทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง

ด้วยการทำความสะอาดตามมาตรฐานสุขอนามัยบริเวณเคาน์เตอร์
ตลอดจนอุปกรณ์ต่างที่อยู่ใกล้เคียง

ถูกพิจารณาดำเนินการลงโทษนะคะ

เพราะถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎระเบียบข้อบังคับ
ตามนโยบายบริษัทที่เนี่ยนะคะแล้วก็เน้นย้ำไปยังทุกร้านสาขา
ป้องกันอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในอนาคตค่ะ
เลยกลายเป็นความผิดไปเลยนะเรื่องของการทำงาน
คือก็ไม่ใช่แค่น้องคนเดียวที่ขึ้นไปเต้นนะ

ลักษณะเหมือนส่งของส่งอะไรให้ไปประกอบฉาก

มันก็คนวิภาควิจารณ์กันเยอะ